เมื่อวานนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจโรงงานต่าง
ปรากฏว่าไปเจอสิ่งที่กำกับไว้ที่ฉลากผลิตภัณฑ์
บอกว่าผลิตอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งที่นนทบุรี

คือเมจิกสกินทุกชนิดอะค่ะ

ค่ะแต่พอไปดูจริงมันเป็นเหมือนหมู่บ้าน

ไม่ได้เป็นโรงงานผลิตอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ

ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนของคดีนี้
ท่านอาจจะเอ๊ะทำไมท่านอยู่ท่องเที่ยวแล้วมาทำคดีนี้

เขาก็ตั้งนายตำรวจฝีมือดีมาช่วยกันทำคดี
แล้วก็ให้ท่านอังกูลเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้นะครับ
วันนี้ก็ไปกับเจ้าหน้าที่ของออยด้วยนะครับ

ซึ่งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

ว่าผลิตที่นี่พอไปถึงปรากฏว่า
โอ้โหไม่ได้เป็นโรงงานอะไรเลยครับ
ไม่ได้เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางเลย
เป็นบ้านพักธรรมดาธรรมดาในหมู่บ้านหลังนึงนี่แหละ
อยู่ที่หมู่บ้านพัดศรแปดย่านบางใหญ่นะครับ
ถ้าถามว่าจะมีเครื่องจักรอะไรบ้าง
มีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งเป็นเครื่องปั่นครีม
ใช่ไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลย

ในการผลิตเครื่องสำอางที่มีผลิตภัณฑ์แบบเยอะแยะไปหมด
ทั้งอาหารเสริมทั้งเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะครับ
จากการสอบถามคนที่อยู่ในบ้าน
บอกว่าอาศัยกันอยู่หลายคนนะครับ
แล้วก็เป็นแค่การอาศัยเท่านั้น
พี่ไม่รู้เรื่องจริงน้องถ้าเกิดพี่รู้พี่บอกน้องแล้วเจ้าของบ้านก็อยู่
เนี่ยค่ะข้างต้าก็เจอกันทุกวัน เขามีเขาทำธุรกิจอยู่ข้างนอกค่ะ เจ้าของบ้านคือต้านะคะ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าบ้านนี้คงจะให้เช่าอยู่กันหลายคน

อะไรไม่รู้จักอะทีนี้คนที่อยู่ในบ้านบอกนะครับ
จดแจ้งแหล่งผลิตอยู่ที่นนทบุรี
ก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็เจออย่างที่ท่านเห็นเป็นแค่บ้านพักอาศัย
ไม่ได้เป็นโรงงานตามที่บริษัทได้จดแจ้งไว้ข้างซอง
หรือว่ากล่องผลิตภัณฑ์ที่นำออกจำหน่ายแต่อย่างใด
ก็พบความเชื่อมโยงก็คือพบว่าที่นี่เนี่ยได้ถามกับทางออยที่มา
ก็บอกว่าได้มีเอกสารของออยส่งมาที่นี่เป็นจำนวนมาก
ก็ออยก็เข้าใจว่าที่นี่ก็เป็นโรงงานนะครับ
ซึ่งซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเอกสารต่างเนี่ยเป็นนะครับ
แล้วก็มีเอกสารในเรื่องของการ เรื่องของการ บังคับคดี
ซึ่งเป็นหมายสารเนี่ยมาปะไว้หน้าบ้านแล้วก็เก็บไว้ข้างในเนี่ย
แสดงว่า แม้แต่ทาง ราชการก็คิดว่าที่นี่เป็นนะฮะ
แต่เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นก็คือไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเราก็จะแจ้งไปทางออยซึ่งเขาให้ขอความร่วมมือมาว่า
ให้ช่วยมาตรวจสอบซิว่าเป็นหรือไม่นะครับ
แต่นี่ก็เห็นตามที่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
ซึ่งมีทั้งหมดอยู่แปดคนนะครับแล้วก็จับได้แล้วหกนะฮะ
วันนี้มีมามอบตัวอีกหนึ่งคนนะครับคือนางสาวธนันพัฒน์ บุญโยสิต
บังคับการกองปราบรามนะฮะก็สวมหมวกปิดบังใบหน้าอะไรมามิดชิดเลยนะครับ

ทางผู้การกองปราบบอกว่าผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับ
แล้วก็บอกว่าตัวเขาก็คือผู้เสียหายเหมือนกัน

เสียเงินไปกว่าหกสิบล้านบาทนะครับ
ตำรวจก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเพิ่งมามอบตัว

ผู้ต้องหาบอกว่าขอไปตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักไปเตรียมเอกสารต่าง
นะครับปฏิเสธแล้วก็ยังไม่ขอให้รายละเอียดโดยบอกว่าจะกลับไปรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ทำเป็นเอกสารนะครับชี้แจงข้อเท็จจริงมา ให้ ก่อน หน้านี้เขาไปไหนมาถึงต้องมาหลบหนีอีกหลายวันที่ผ่านมาก็บอกว่าก็ไม่ได้ไปไหนมาไม่ได้หนีไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าไปปรึกษาพวกญาติพวกอะไรต่าง
แล้วก็ประกอบกับเตรียมหาหลักทรัพย์เพื่อจะมายื่นประกันตัว เขาบอกไหมครับว่าเขาเกี่ยวข้องกับวัน
เขาบอกว่าในส่วนของในส่วนของเมจิเนี่ย

เขาบอกเขาเองเขาก็เหมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่ง

ก็อ้างเป็นผู้เสียหายด้วย ครับ
เขาอ้างว่ามูลค่าความเสียหายที่เขาเงินเข้าไปจม
อยู่ในส่วนของเมจิกก็หลายสิบล้านอยู่

ทั้งหมดถึง ห้าสิบ ล้านได้ไหม ประมาณ

พนักงานสอบสวนตอนนี้ก็กำลังสอบปากคำอยู่นะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะให้ประกันชั้นสอบสวน
ว่าต้องไปประกันตัวในชั้นศาล